คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องที่ปฐุมธานีหน่อย

แล้วก็โดนคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาเนียน
ฉกลอตเตอรี่ของคุณลุงไปนะคะ
ไม่ได้ทำครั้งแรกนี่เป็นครั้งที่สองแล้วด้วยค่ะ
เห็นคุณลุงแล้วสงสารเลยอะสองครั้งนะคะคุณผู้ชมเขาก่อเหตุสองครั้งฮะ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเดี๋ยวดูนะคือคุณลุงเนี่ย
ก็ตามไม่ไหวอะเพราะว่าขาเนี่ยไม่ค่อยดี

ก็ใช้วิธีจะกวักมือกลับมากลับมากลับมา
เนี่ยเราดูจังหวะนี้เห็นไหมกลับมากลับมา
คือเอาไปแล้วอันนี้คือรอบแรกส่วนอันนี้เป็นรอบที่สอง
มาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะกับแผงลอตเตอรี่
แผงเดิมของคุณลุงนี่แหละครั้งนี้คุณลุงก็พยายามจะวิ่งตาม
แต่ก็ไม่ไหวค่ะก็ขาท่านไม่ค่อยดีนะคะ
ครั้งแรกตอน ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเอาไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด ใบ
ครั้งที่สองเอาไปอีกสี่ใบไม่จ่ายตังค์ทั้งสองครั้งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยตามรายงานบอกเนี่ยดูคุณลุงก็พยายามจะวิ่งตามไม่ไหวอะค่ะ

เนี่ยค่ะ เอาไปรอบที่สองเนี่ยมีรายงานบอกว่ามีมีพนมมือยกยกมือไหว้ด้วยนะ
ประมาณว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยขอให้ถูกหวยโดนบันดาลใจขอให้ถูกหวย
แต่ว่าไม่จ่ายตังค์ค่ะขี่รถไปเลย
คลิปนี้คุณท็อปซึ่งเป็นหลานของลุงโอดนะคะอายุหกสิบสองปีคนขายลอตเตอรี่ในคลิปเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกลุงเนี่ยจะขายลอตเตอรี่อยู่ตรงสารารอรถโดยสารคลองสิบเอ็ด
คนร้ายมาเอาไปครั้งแรกก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรหรอก
แต่ว่าพอครั้งที่สองมาอีกแล้วอะมาแบบ เดิมเลยอะ เออ

หลังจากเกิดเหตุน้องก็ช่วยกันลงคลิปนี้
เพื่อที่จะช่วยกันหาบ่อแสเชื่อไหม

ประมาณสามทุ่มได้พิกัดคนร้ายแล้วอยู่ที่คลองเจ็ด
คุณลุงขายอยู่คลองสิบเอ็ดคนร้ายอยู่คลองเจ็ด
เขาก็พากันขี่รถไปตามจนเจอตัว
ไปแจ้งสายตรวจที่อยู่ตรงนั้นเข้าจับกลุ่มได้ทันที
นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
คือตอนไปจับกลุ่มเนี่ยแฟนคนร้ายถึงกับร้องไห้เลยนะ
ไม่คิดว่าแฟนตัวเองจะทำแบบนี้นะคะ
ก็ถูกพาตัวไปที่สพธัญบุรี
ดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ต่อไปค่ะ
ทำกับคนขายลอตเตอรี่สูงอายุถึงสองครั้งค่ะ